เอาใจคนรักลิงกันบ้าง

เพราะช่วงนี้เรื่องของลิงมันมีให้ติดตามกันเยอะ
เป็นดรามงดราม่าก็ว่ากันไปแต่ที่จะให้ดูต่อไปนี้คือความแสนรู้แสนสนของเจ้าลิงครับ

เองเปิดเองควักกินเองนักเลงพอ
คุณคะลิงนี่เก่งกว่าผู้หญิงอีกนะคะ
คุณอย่าไปเปรียบเทียบผู้หญิงในเรื่องของการเปิดฝาเชียวนะ

ดิฉันนี่แหละค่ะเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
แต่เรื่องของเรื่องไม่ได้ว่าอะไรใครทั้งนั้นนะ
แต่กำลังจะบอกเรื่องของสิงสารสัตว์ว่าเจ้าลิงตัวนี้มันแสนรู้แสนสน
มันคงจะคอแห้งแล้วมั้งน้องใบตอง
มันก็ไปหมุนเนี่ยครับ
น้ำเนี่ยนะฮะเป็นแกลลอน
แล้วผมจะบอกให้ว่าไอ้ฝาน้ำแกลลอนเนี่ยมันไม่ใช่เปิดง่ายนะ
มันเปิดเป็นน่ะ เออแต่ไอ้ลิงตัวนี้เปิดได้เฉยเลยครับ
มันจะยกกินมันก็ยกไม่ไหวดิเป็นแกนลอนมันหนักนะ
ขึ้นมากิน ปะโถ เฮ้ยมันแสนรู้นะ
แต่ลุกก็จริงแต่ใครมันจะกินต่อแล้วแบบนี้
เอาเป็นว่าแปลว่ามันรู้ว่าในนี้มีน้ำแล้วมันคงหิวน้ำหรือเปล่า

เอาเป็นว่ายังไงดีรอบหน้ารอบหลัง

หรือไม่ก็วางหลอดดูดเอาไว้ด้วย

ใช่ ดูดน้ำไงจะได้ไม่ต้องเอามือลงไป

ดิฉันว่าฝาน้ำแบบนี้ควรจะซิลค่ะ
คุณต้องให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ

เดี๋ยวเอาไปส่งแล้วแบบไม่รู้ว่าถูกเปิดออกมาหรือว่ามันมีเชื้อโรคเชื้อโรคปนเปื้อน อะไร แบบนี้ เออนะคะกลับไปดูที่บ้านก่อนว่าฝาสนิทไหมเนาะ แล้วมันแสนรู้จริงๆเนาะคุณ ผู้ชมนะอันนี้ ก็บอกฝากเตือนกันเอาไว้ ลิงนี่แหมซนจริง ๆครับ